ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ผมสัญญาไว้นะครับ
ชาวบ้านเขาแห่ไปส่องอ่างน้ำมนต์ฤษีนารอดเขียนเลขฮะ หนึ่งเจ็ดสี่
แล้วก็หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ทันก็คูณหกเนาะเผื่อ
เป็นไงวิธีการซับซ้อนมาก
นี่เป็นบรรยากาศที่วัดล่ามช้างตะมนต์ศรีภูมิอำเภอ

เก่าแก่อายุกว่าเจ็ดร้อยปีครับที่มีพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
เป็นองค์พระประธานซึ่งพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนา
เกิดจากการรวบรวมดอกไม้แห้งจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งภายในและก็ต่างประเทศนะครับ
เอามาเป็นอัดเป็นผสมเป็นมวลสารฮะแล้วก็มาทำเป็นพระพุทธรูปน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัมนะครับ
ว่ากันว่าใครที่ไปกราบไหว้ขอพรก็จะสมหวังดั่งใจปรารถนา
ขั้นตอนการขอพรเริ่มจากการไปกราบไหว้พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนานะครับ
จากนั้นก็มาดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์หน้าองค์ฤษีนารอดเขียนเลขนะครับ
ที่ทางวัดเนี่ยอัญเชิญมาไว้ที่ใต้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงต้นนี้อายุมากกว่า สองร้อย ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้วันนี้น่าจะเข้าสู่ทางตรงแล้วล่ะนะ
มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ส่องเลขในอ่างน้ำมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยครับ
แต่ถ้าโค้งสุดท้ายวันนี้ยังไม่มีเลขอะไรเชิญที่หน้าจอทีวีพาไปต่อที่จังหวัดสุโขทัยฮะ
พญาอนันตนาคราช หนึ่งพัน เสียนฮะ หนึ่งพัน เสียนดูจากไหนเขามีเสียนใหญ่อยู่เสียนด้านล่าง
กับเสียนด้านบนอันนี้เรียกว่าสองเสียนใหญ่ และขวาสี่ซ้ายอีกสี่แต่ที่เล็กๆที่เป็นคล้ายๆกับ ครับ
นั่นคือเสียญพญานาคทั้งหมดเลย เป็นพันพันเสียนฮะ นี่คือวัดพลายชุมพลตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัย
พญาอนันตนาคาราชพันเสียน
บอกไปเรียบร้อยแล้วหลายคนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรขอพรเรื่องงานขอพรเรื่องเรียนขอโชคขอลาภหมั่นเพียรกันมาแบบนี้
อย่างพี่ราตรีราตรีกรยาอายุ สามสิบห้า ปีมาจากบ้านบ้านด่านลานหอย
ก็ยังสุโขทัยนี่แหละมาจุดทูปและถวายน้ำแดง
ถวายน้ำแดงเนี่ยเก้าสิบเก้าขวดเป็นการแก้บนด้วย
แล้วก็ชะโงกขอดูงวดใหม่ด้วยฮะ
บางคนเนี่ยนอกจากจุดทูปแล้วก็ชะโงกส่องอ่างน้ำมนต์
รอบนี้พี่ราตรีบอกเลขในอ่างนะพูดก็พูดเถอะ
ที่เห็นเนี่ยมันตรงกับเลขของหลวงพ่อเลย
หลวงพ่อเพิ่งถอยรถคันใหม่ออกมาเอาไว้ไปใช้ในเรื่องของการกุศล
รถคันใหม่ป้ายแดงของหลวงพ่อหรือเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล
ตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์พอดิบพอดีงานนี้
ไม่ใครก็ใครเนี่ยอาจจะต้องได้ติดไม้ติดมือติดปลายนวมกันบ้างแหละครับ
ค่ะ รอลุ้นนะคะแล้ววันนี้ก็ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ